ต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดของบ้านนี้ดูนะฮะว่าเหตุใดรถถึงไฟไหม้แล้วก็จับภาพได้นะครับ
นี่แหละครับสาเหตุของไฟไหม้รถพลึบขึ้นมาเลย
เพราะผู้ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้ มาราดน้ำมันคุณ ค่ะ เนี่ยดูดิสาดแล้วก็จุดไฟเผาเลยนะ
แล้วตัวเองก็เดินออกไปเลยอะ ใช่นะครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
ผู้ชายเสื้อแขนยาวสีฟ้าเดินเข้ามาที่บ้านของนางสาวชวันนุษย์ชัยศรีพัฒนาอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
ในบ้านแม่เจดีใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ
เมื่อเวลาสักประมาณตีหนึ่งคุณผู้ชมตีหนึ่งของวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะครับ

เขาใช้น้ำมันราดไปที่รถกระบะจุดไฟเผาเดินหลบหนีไป
ขณะนั้นมีเพื่อนบ้านเห็นก็รีบช่วยกันดับไฟนะครับ
ฉะนั้นโอ้โหคุณมันอาจจะลุกลามไหมคุณ
ไหม้จากรถแล้วก็มาไหม้บ้านทั้งหมด

โดยเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ

กลับมาถึงบ้านเห็นสภาพรถโอ้โหเข่าซุดเลย
เพราะว่ารถเสียหายทั้งคันแบบนี้คุณที่ชี้ให้ดูนะครับ
เปิดกล้องวงจรปิดดูเห็นพฤติการของคนร้ายชัดเจน
ยืนยันนะไม่เคยรู้จักผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้มาก่อนเลย
แล้วก็เธอมั่นใจว่าครอบครัวเธอไม่ได้มีปัญหา

ทีนี้ก็ต้องไปแจ้งความไว้ที่สพแม่เจดีใหม่

ระหว่างที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นั้น

บอกว่าเห็นคนแต่งตัวคล้ายในกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ
อยู่ห่างจากบ้านออกไปประมาณสองร้อยเมตร
ทีนี้ครับตำรวจไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายเหมาะหว่านอนอยู่ในบ้านสบายใจ
ยังใส่ชุดที่ก่อเหตุอยู่เลยนะฮะ
เสื้อแขนยาวสีฟ้ากางเกงวอร์มสีดำ
แถบน้ำเงินเนี่ยฮะแถบฟ้าเนี่ยนะครับ
ตรวจสอบประวัติว่าก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกัน
ที่อำเภอแม่สวยก่อนจะย้ายมาอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าได้ไม่นาน
ก็มาก่อเหตุลักษณะนี้อีกนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าเธอได้ถามผู้ก่อเหตุ
ว่าทำไมทำไมถึงมาจุดไฟเผารถของเธอ
ผู้ก่อเหตุตอบคำเดียวคุณอืม
คุณผู้ชมตอบแค่นั้น
แล้วไม่เห็นจะตรงกับสิ่งที่ถามตรงไหนเลย

อืมแค่นั้นฮะนั่นคือคำตอบอย่างเดียว
ที่เขาตอบผู้เสียหายนะฮะแต่หลังจากนี้
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำนะครับ
และตำรวจต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทางผู้เสียหายบอกว่าเชื่อว่ามีการวางแผนมาหลายวันแล้ว
เพราะมีการเตรียมพวกอุปกรณ์เตรียมน้ำมันเตรียมไฟแชคเตรียมอะไรมาเผานะครับ
แล้วก็ทีนี้เธอบอกว่าความเสียหายของเธอนะ

ต้องขนอะไรนะพวกวัดอะไรนะวัตถุดิบทางการเกษตรนะฮะ
ผลผลิตทางการเกษตรไปขงไปขายก็ไม่ได้
แล้วรถนี้ซื้อมาได้สามปียังต้องผ่อนต่ออีกสามปีด้วยนะครับ
เธอก็ยังไม่เข้าใจถึงเหตุผลของผู้ก่อเหตุนะ